คุณว่ารถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อใหญ่ไหม?

เป็นรถพ่วงยี่สิบสองล้อทั้งหมดสามคัน
พอชนกันปั๊บคุณผู้ชมคิดสภาพ
มันใหญ่มากมันขวางถนนทั้งเส้น

ขวางถนนรถข้างหลังไปไม่ได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะตรงนี้นี่คือการจราจรติดยาวเหยียดเลยนะ
จุดตรงนี้ค่ะเป็นจุดกลับรถกิโลเมตรที่สามสิบเอ็ดช่องทางด่วนค่ะ
เข้าชนบุรีที่บางบ่อนะ

ใครไปเส้นตรงสมุทรปราการอาจจะรู้ดีเลย
แล้วยิ่งคันนี้ที่มันขวางแบบขวางทุกเลนเลย
เหตุการณ์นี้นะคะทางตำรวจที่สพบังบ่อสมุทรปราการ
แล้วก็ร่วมกับตันยูก็ได้ไปถึงจุดที่เกิดเหตุค่ะ

คนขับเนี่ยคือนายนุกูลภูลสวัสดิ์นะคะโดนชนท้าย
แล้วก็พังเสียหายรถมันก็ขวางถนนอยู่แบบนี้ค่ะ
คือเขาขับมาทางตรงแล้วไปชนด้านข้างฝั่งซ้าย
ของรถพ่วงอีกคันที่เป็นรถพ่วงทะเบียนชนบุรี
คนขับเนี่ยคือนายพงศธรปรุงใจอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ

ก็ต้องเอาตัวส่งโรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์นะคะ
แล้วคันรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อที่มาทางตรง

เจ้าหน้าที่ต้องรอรถเครนมายกส่วนพ่วงที่บรรทุกห้องเย็นขึ้นนะคะ

ดูสิจะต้องลากซากรถออก
แล้วก็ตัดทางอยู่ครึ่งชั่วโมง
ถึงจะนำร่างคนขับออกมาจากซากรถได้
นี่ค่ะ คนขับเนี่ยคือนายศักดิ์สิทธิ์หนองใหญ่อายุสามสิบปีนะคะ
แล้วทีนี้ก็นำร่างส่งไปที่โรงพยาบาลบางบ่อให้ชนะสูตรเบื้องต้น
แล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรึบดินต่อไปด้วย
เพราะว่าเหตุการณ์นี้คือมีคนเสียชีวิตหนึ่งราย

จากการสอบสวนสอบถามนายพงศธร

ผมกำลังเลี้ยวกลับรถผมมาอยู่เป็นคันที่สอง
แล้วจู่มีรถพ่วงของนายศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
เขาขับมาทางตรงเขามาชนตรงกลางรถ
ผมแบบเต็มแรงรถเขาไม่ได้เบรกเลย
ทีนี้รถผมก็เลยกระเด็นไปขวางถนน
แล้วไปชนกับท้ายรถพ่วงอีกคันนึง
เพิ่งจะกลับรถไปจนได้รับบาดเจ็บ
นี่ตำรวจต้องตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งนะ
ด้วยความที่ทั้งสามคันเป็นรถพ่วงสีขาว
แล้วจังหวะที่เกิดเหตุมันคือจังหวะอะไรกันแน่
ทำไมถึงขับมาพุ่งชนแบบนี้นะคะครับ